ดราม่าหน่อยนะฮะดราม่าความรักของอดีตคู่รัก
คุณพีชคุณแพทย์ถึงแม้จะเปิดใจไปแล้วครั้งนึง

มันมีรูปหลุดระหว่างคุณแพทย์กับคุณโน๊ตต่างนานา
สุดท้ายต้องมาพูดอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อวานเข้าไปงานคนละงานแต่วันเดียวกัน

เพราะว่ากลายเป็นเรื่องประเด็นร้อนขึ้นมาอีกครั้ง

ส่วนตัวของคุณพีชพัชรากับคุณแพทิเซียกูธ

แต่ว่ามันมีการกลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

จากการที่เราอ่านข้อความเนี่ย

ซึ่งทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยว่า

ก่อนที่คุณพีชจะออกมาให้สัมภาษณ์ได้ว่าเขาเลิกกัน
มันมีการเตรียมมันมีเบื้องหลังหรือเปล่า
หรือทั้งคู่อาจจะโดนมือดีแฮ็กไอจีจริงหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานก็เป็นเหตุบังเอิญหรือตั้งใจอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แพทิเซียกับพีชมีคิวออกอีเวนต์เวลาไล่เลี่ยกัน
ซึ่งพีชเนี่ยออกไปเคลียร์ก่อนประเด็นร้อนที่มันเกิดขึ้น
คุณพีชว่ายังไงเขาบอกว่ายืนยันโดนแฮ็กไอจีครับ
ตอนนี้เตรียมไปแจ้งความและหาตัวคนที่ไปแฮ็กไอจีเขาจะดำเนินการตามกฎหมาย
ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเขากับอดีตคนรัก
คุณพีชว่ายังไงเขามีวลีเด็ดทิ้งท้ายด้วยไปฟังครับ
ผมว่ามันอยู่ที่ขั้นตอนของกฎหมายว่าคนทำคือใครคือเราก็แจ้งความไปตาม process ของกฎหมายเพราะว่ามันเป็นเรื่องพรบคอมพิวเตอร์มันเป็นเรื่องการลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายื่นแจ้งความก็ก็คงต้องเต็มที่ตามกฎหมายครับ
หลังจากนี้ผมไม่อยากเจอกันอีก
ไม่เปลืองเงินทำเรื่องแบบนี้พี่เลิกกันแล้วไม่มีประโยชน์
ไม่อยากผมไม่ได้อยากได้เขาคืนเลย
ใครจะคุยกับเขาเชิญผมแบบพอ
นี่แหละฮะวลีเด็ดคือ

แล้วก็ถามว่ามีการจ้างคนมาสะกดรอยตามหรือเปล่า
เขาบอกว่าไม่อยากเสียเงินไปทำเรื่องอะไรแบบนี้

คือเมื่อวานพีชให้สัมภาษณ์ก็ซีดปากเหมือนกันนะ
แต่ละคำแต่ละประโยคมันมี
เพราะว่าถามพีชไปพีชก็บอกว่า
ปกติคือแพทย์เขาก็ไม่ค่อยให้ผม

คุณพีชบอกว่าเคยใช้เครื่องของเขา
ล็อกอินเข้าครั้งหนึ่งเนี่ยทิ้งปมไว้แบบนี้ไง

ล็อกอินเข้าไอจีของตัวเอง ใช่ นี่ไงมันมีปม
เรามาฟังให้เกียรติผู้หญิงกันบ้างฝากของคุณแพทิเซีย
สัมภาษณ์เหมือนกันเพราะเมื่อวานไปออกอีเวนต์เวลาใกล้กัน
แต่คนละงานคือคุณแพทิเซียโอ้โหน้ำตาไหลนะน้ำตาไหลเลย
ขอใช้พื้นที่นี้เคลียร์ใจหน่อยค่ะ
ขอชี้แจงกับการให้สัมภาษณ์บอกว่าครั้งที่แล้วหนูพูดไม่เคลียร์เอง
หนูโดนโจมตีอย่างหนักมากว่าโน้ตวิเศษไม่ได้สนิทกัน

แต่รอบนี้หนูขอพูดให้มันเคลียร์
หนูยอมรับว่ากำลังศึกษาดูใจกับคุณโน๊ตจริง
แต่ว่ายังไม่พัฒนาถึงขั้นกลับเป็นแฟนกัน
ค่ะคือยังระบุสถานะไม่ได้
ส่วนเรื่องข้อความไอจีที่หลายคนสงสัยว่าถูกแฮ็กหรือเปล่า
คุณแพทย์เขาว่ายังไงไปฟังครับ

เริ่มคบเรายังอยู่ในช่วงที่เปิดใจศึกษาใจกันเรียกอย่างนั้นได้ไหมคะ
เพราะว่าเราไม่ได้ระบุสถานะจริงเพราะมันยังเร็วไป
หนูเคลียร์ของหนูแล้วพี่เขาก็เข้ามาแล้วเขาก็คือเขาดีกับหนูจริงๆแล้วหนูก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเลยพี่ แล้วหนูไม่ได้ไม่ได้อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดว่า
หนูต้องการให้ใครมาดูแลหนูหนูไม่ได้คบใครเพราะเงิน
รูปหลุดหนูก็หนูไม่ซีเรียสนะคะเพราะหนูรู้สึกว่า
เรารู้ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นหลังจากที่เราเคลียร์แล้วแล้วเราบริสุทธิ์ใจ
หนูอยากจะขอโทษคนรอบข้างคนที่เขารักคนที่เขาเป็นห่วงเรา
เพราะว่ามันไม่ควรที่จะเป็นเรื่องขนาดนี้เพราะคำพูดแค่ไม่กี่คำ

เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้หนูไม่รู้จริงก็ขอขอให้มันจบแค่นี้นะคะพี่ค่ะ อืมเนี่ย
ใช่แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้หนูไม่รู้จริงหนูขอจบแค่นี้ค่ะ
แล้วก็เดินฝ่าออกจากวงเลยนะ
นักข่าวบันเทิงของเราช่างภาพเนี่ยตามไปจนถึงลิฟต์
แล้วน้องก็ขึ้นลิฟต์ไปแล้วทีนี้พอกลับมาค่ะ
น้องนัทน้องนัทโต๊ะบันเทิงคืองงอะ
เพราะว่าไม่คิดว่าจะไม่ได้คำตอบขนาดนี้

คุณแพทิเซียเปิดใจศึกษาดูใจกับคุณโน๊ต
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเคลียร์กับคุณพีชแล้ว
ถึงเปิดใจให้กับคุณโน๊ตแต่ยังไม่ได้คบกันเป็นแฟนนะ

แต่คุณเชื่อไหมเรื่องนี้ไม่จบแน่นอน
เพราะว่าหลังจากนั้นคือแฮชแท็กในโลกโซเชียลก็คือร้อนฉ่า
แต่เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวแพทิเซียเขาจะมีการออกงานอีกเร็วนี้
เชื่อแหละว่านักข่าวก็ต้องไปรอให้ไปรอสัมภาษณ์อีก
แล้วกรณีของคุณพีชเนี่ยคุณพีชเขาบอกเลยว่า
เดี๋ยวเขาจะให้ดำเนินคดีทางกฎหมาย
เร็วนี้ขอเวลาอีกสักสองสามวันเดี๋ยวคงไปแจ้งความ
ถ้าเป็นคนทั่วไปเรื่องนี้มันคงไม่มีใครสนใจ
เรื่องความรักของคนสองคนแต่ประเดินเขาเป็นดาราคนดัง
คนก็สนใจมากเป็นพิเศษนะครับ